พอพูดถึงเรื่องของโควิดสิบเก้านะคะดูกันต่อเนื่องโดยเฉพาะปัญหา
ปัญหาเตียงตึงหรือว่าเตียงเต็มโดยเฉพาะพื้นที่สีแดง
ก็คือกรุงเทพมหานคร
คุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าหลังจากนี้ปัญหานี้จะคลี่คลายแล้ว
เพราะว่าวันนี้ค่ะได้มีการเปิดโรงพยาบาลบุษราคำเฟสสาม
ซึ่งบอกว่าจะรับได้เป็นพันเตียง
ซึ่งวันนี้เปิดก็จะต้องไปตรวจด้วย
คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลบุษรคำ

โรงพยาบาลบุษราคำไม่ใช่โรงพยาบาลสนาม
แต่เป็นลักษณะของโรงพยาบาลที่รองรับผู้ป่วยที่มีอาการแล้ว
ก็คืออยู่ที่ประมาณเขียวแก่ถึงเหลือง
หลังจากมีการเพิ่มขยายเตียง
รองรับผู้ป่วยติดเชื้อกลุ่มเขียวแก่และเหลืองที่มีอาการประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เตียงค่ะ
ทำให้โรงพยาบาลบุษราคำตอนนี้สามารถรองรับผู้ป่วยได้ สามพันเจ็ดร้อย คน
ปัจจุบันเองมีผู้ป่วยนอนรักษาตัวอยู่ สองพัน คน
ก็เลยย้ำนะคะว่าวัตถุประสงค์ที่จะต้องเปิดโรงพยาบาลในเฟส๓
ก็เป็นการเร่งช่วยเหลือผู้ป่วยในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลที่ตอนนี้ปัญหาเนี่ยหนักเลยโดยเฉพาะเรื่องของเตียง
คุณอนุทินบอกว่าหลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไป โรงพยาบาลบุษราคัมจะไม่ให้มีผู้ป่วยตกค้าง รอหรือเสียชีวิตที่บ้านเพิ่มอีก
และขอให้กรุงเทพส่งผู้ป่วยมาที่โรงพยาบาลบุษราคัม ส่วนเบอร์หนึ่งหกหกแปดและหนึ่งหกหกเก้าที่ตอนนี้โทรติดยากเหลือเกินเนี่ยนะคะ
คุณอนุทินบอกว่าย้ำไปแล้วว่าถ้ารับสายแล้วมีผู้ป่วยติดต่อขอให้ประสานงานอย่าปฏิเสธเขานะโดยให้นำผู้ป่วยมาส่งที่นี่แหละส่งที่บุษราคัมนี่แหละได้เตียงแน่นอน
คุณอนุทินบอกแบบนี้นะคะและย้ำว่ากระทรวงพยายามบริหารโรงพยาบาลสนามที่มีอยู่ทั้งหมดให้ดีที่สุด
เขาบอกว่าตอนนี้ถึงขั้นรอข้ามคืนนะคะ
นอกจากนี้จะหารือกับกรทมเพิ่มจุดตรวจ
เพื่อรองรับประชาชนที่ต้องการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย
หนึ่งในมาตรการสำคัญที่เราจะป้องกันได้
ก็คือการตรวจหาเชื้อให้เร็วที่สุดนะ

เตียงเพิ่มแต่อย่าลืมค่ะ
บุคลากรทางการแพทย์ไม่ได้เพิ่มจำนวนตามเตียงนะ
ต่อให้มีเตียงเพิ่มแต่คนไข้ที่เยอะขึ้น
แพทย์ก็รองรับไม่ไหวบุคลากรก็รับไม่ไหว
อย่างเช่นกรณีนี้นะคะทำงานกันหนักจริง
ดูแลผู้ป่วยโควิดเนี่ยถึงกับเป็นลมล้มทั้งยืน
เพื่อนก็ต้องช่วยกันพยุงออกมาจากห้องนะคะ

นี่ค่ะเป็นคลิปที่บุคลากรทางการแพทย์ด้วยกันเองนะ

ดูแลผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

เพื่อนเนี่ยต้องช่วยกันประถมพยาบาลอย่างชุลมุน

สิ่งที่กลัวที่สุดวันนี้ก็มาถึง
เหนื่อยจนไม่รู้ว่าจะเหนื่อยยังไง
คนอื่นอยู่รอดแล้วเราจะอยู่รอดกันหรือเปล่า

ใครจะมาเห็นใจบ้างใครจะช่วยเราได้บ้าง

แล้วก็เสียสละต้องเสี่ยงชีวิตช่วยดูแล

ขณะที่บางส่วนอยากให้รัฐบาลเร่งหามาตรการ

รวมทั้งวางแผนบริหารอัตรากำลังคน

เพราะแพทย์พยาบาลทำงานหนักมาก
หลายคนเนี่ยไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะคืออยู่ยาวไม่ได้กลับบ้านมาเป็นเดือนแล้ว
ประชาชนอย่างเราก็ต้องตั้งการ์ดให้สูงไม่ไปสถานที่เสี่ยงสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ
และก็แน่นอนค่ะถ้าเราช่วยกันจริงมันก็ต้องลดลงได้นะ
แต่ว่าตอนนี้คือแพทย์กับพยาบาลเขาหนักมากจริงๆนะคะเห็นใจเลยค่ะ